ประเวทอ่อนนุษย์เนี่ยคุณผู้ชมตามพวกซอยเล็กนะ
ก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่เยอะเลย
แล้วเช้านี้ผู้ว่ากอทมครับอาจารย์ชัชชาติไปวิ่ง
แต่มีน้องแสนดีไปวิ่งด้วย

แต่มุมมองของอาจารย์ชัชชาติเขาดีนะ

อาจารย์ชัชชาติครับวิ่งเช้านี้ที่สวนลุมพินี
แล้วก็พาน้องแสนดีลูกชายมาวิ่งเป็นเพื่อนด้วย

เจอตัวเงินตัวทองเดินเล่นอยู่บนฟุตบาท

นี่ ใช้คำว่าเดินเล่นเหรอคะ?
เดินเล่นเดินเล่นค่อยๆก้าวเออมันตื่นเช้าเหมือนกันนะ
น้องแสนดีบอกน่ากลัวน่ากลัวแต่อาจารย์ชัดชาติบอก
ดีแล้วมีตัวเงินตัวทองแบบนี้ถือว่าดีนะ
อ้าวทำไมล่ะอาจารย์แสดงว่าระบบนิเวศยังดีอยู่ อืม
แล้วก็บอกกับน้องแสนดีด้วยว่าวันนี้ถือว่าโชคดีนะแสนดี
ได้เจอตัวเงินตัวทองตั้งแต่เช้าเลย

อาจารย์ชัชชาติยังสอนภาษาอังกฤษให้น้องแสนดี
คือน้องแสนดีเนี่ยเขาเรียนต่างประเทศ อาจจะไม่ค่อยเจอ ใช่
มีการอัปเดตน้ำท่วมในซอยอ่อนนุชด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งต้องเร่งพร่องน้ำให้มันเร็วที่สุด เพราะจากการ
ยังท่วมสูงอยู่ครับ อาจารย์ชัชชาติก็ลุยสำรวจพื้นที่น้ำท่วมขังในซอยนี่
ซอยอ่อนนุชแปดสิบกับแปดสิบสองเป็นจุดที่มีน้ำท่วมประจำเลย
เพราะว่าอยู่ติดกับคลองประเวทบุรีรมครับ
พบว่ามีน้ำท่วมรอการระบายทั้งซอยนะคุณผู้ชม
ไอ้ที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่แค่บางจุดของซอยนะ

ชาวบ้านนี่มาฟ้องอาจารย์ชัชชาติเลยบอก

มันไม่มีท่อน้ำก็เลยน้ำท่วมแบบนี้ทุกครั้ง
เวลาฝนตกแรงน้ำก็จะท่วมสูง
ชาวบ้านเคยขอให้เขตมาทำท่อให้
ทางเขตบอกว่าชาวบ้านต้องซื้อท่อมาเองนะ

อาจารย์ชัดชาติรับฟ้องมาแบบนี้ถึงกับร้องอ้าวเลย

แล้วก็มีการเรียกผอเขตมาสำรวจ

ให้จัดการรับเรื่องไปดูแลต่อเลยครับ
โอ้โหนี่ฟ้องกันกลางไลฟ์เลยนะ

ก็ดีแล้ว ค่ะ ดีแล้วฮะ นี่แหละฮะพอไลฟ์แบบนี้
ก็จะได้เห็นชาวบ้านมาร้องเรียนกันตรงๆแบบนี้
นอกจากนี้ครับอาจารย์ชัชชาติเนี่ยไปให้กำลังใจ

ซึ่งบ้านบางหลังเนี่ยท่วมถึงหัวเข่าแล้วครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมมาสามรอบแล้วนะ
ปกติจุดนี้น้ำท่วมอยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้ท่วมหนักกว่าเพื่อนเลย
ข้าวของนี่เสียหายหมดยกขึ้นที่สูงไม่ทัน
อาจารย์ชัชชาติก็ให้กำลังใจครับแล้วก็ชี้แจงบอกว่า
ตรงจุดนี้เนี่ยมันระบายน้ำยากเพราะว่าคลองประเวศบุรีรม
น้ำมันก็เต็มคลอง แถมในซอยก็เหมือนที่ชาวบ้านเมื่อสักครู่เขาฟ้องไง ครับ
ไม่มีท่อระบายน้ำด้วย ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
ครับน้ำก็ระบายไปทางไหนก็ไม่ได้แต่ก็จะพยายามสูบน้ำออกให้เร็วที่สุด
จะทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดแต่ท่านยอมรับกับตรงกับชาวบ้านเลย
มันไม่ง่ายอะสิขนาดผอเขตยังบอกเลยนะว่าโอ้โหนี่ ท่อเนี่ยอาจจะต้องให้ชาวบ้านซื้อมา
ค่ะโอ้เดือดร้อนชาวบ้านไปอีกเนาะ